ว่าที่สำคัญใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนี่ย
ใกล้จะถึงช่วงเวลาที่แบบว่า
หลายคนเขารอคอยอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม

ลืมไปก่อนลืมอเจ้าไปก่อน
มาดูเรื่องราวที่มันฮือฮากันหน่อยดีกว่า
ไปเจอกับนี่ครับต้นโพ
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นตามพื้นดินมันขึ้นอยู่ในรถแบบนี้

โอ้แปลกประหลาดเหลือเชื่อนะครับ
ต้นไม้ที่ไม่ยอมขึ้นบนดินแต่กลับดันมาโผล่
ตรงกลางรถบรรทุกหกล้อส่งน้ำแข็งนี่แหละครับ

คือถ้าเห็นรถเก่าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอแต่ตะไคร่

เออแต่เนี่ยมาเป็นต้นเลยครับ

แล้วก็เจ้าของรถเนี่ยนะครับก็บอกว่า
ไม่ได้มีใครนำพันธุ์เมล็ดพันธุ์มาปลูก

พอเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเนี่ย
เป็นประจำทุกปีก็จะเริ่มงอกออกมาใหม่
ตนเองก็ต้องคอยดึงออกดึงออกดึงออก
แต่สุดท้ายก็มาอีกมาอีก
โผล่ขึ้นมาแบบนี้เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก

เขาก็เลยมาแชร์ให้เราได้รับรู้
แล้วก็หลายคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลข
ในช่วงกลางเดือนและสิ้นเดือนแบบนี้

แต่เรา นี่เราเอาอะไรบังไว้ก็ไม่รู้ เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาให้ดูแวบเดียวเท่านั้น
แล้วไม่ย้ำแล้วนะว่ามันเลขอะไรไม่อยากให้งมงาย

เอามาให้ดูเป็นเรื่องราวที่แบบว่าแปลกประหลาดแล้ว
เออจริง ไม่ไม่ไม่ไม่แต่ว่าคือแบบไม่เคยเห็นจริง ๆ นะ ความจำดี
คือดูสภาพรถก็น่าจะบูชาแล้วล่ะ

จะเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นรถส่งน้ำแข็งไงคุณ

แต่มันแปลกตรงที่มันมาเป็นต้นไง
เป็นต้นใบโพขึ้นมาแบบนี้มันก็แปลกเหมือนกัน

เอามานำเสนอนะครับคุณผู้ชมอย่าไปงมงาย
เอามาดูเป็นเรื่องราวแปลกแบบนี้มาเป็นสีสันช่วง